ผู้ชายไปหลงเสน่ห์สาวโดยที่ยังไม่ได้เห็นหน้า
ก็ถูกหลอกแบบนี้หลายคนหลายครั้งที่เรานำเสนอข่าวแล้วนะครับ
คราวนี้เป็นกรณีของสาวที่เธอบอกว่าเธอชื่อหมวยบุษราคำ
หลอกผู้ชายในแอปพลิเคชันนะครับ
พูดคุยกันผู้ชายยังไม่เคยเจอยังไม่เคยเห็นหน้า
แต่ก็ถูกหลอกด้วยด้วย
จากนั้นก็มีการไลน์คุยกัน จนกระทั่งผู้ชายเนี่ยตกเป็นเหยื่อหลายราย แล้วก็ไปรุมแจ้งความผู้หญิงคนนี้นะครับอะพฤติกรรมของผู้หญิงคนนี้มีหลายอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นไปหลอกผู้ชายหลังจากที่ได้มีการรู้จักกันในแอป
แล้วก็พูดคุยกันผ่านไลน์บอกตัวเธอเองลำบากนะ
มีญาติทำงานตัดเห็ดขายส่งโรงงานศรีราชา
แต่ตัวเธอเองก่อนหน้านี้คือเป็นพนักงานธนาคาร
แล้วก็ออกมามาช่วยญาติต้องนั่งวินไปทำงานทุกวันเลย

ทีนี้ถ้ามีรถสักคันมันคงจะดีนะ
ผู้หญิงก็บอกแบบนี้บอกผู้ชายแบบนี้นะ
เออเนี่ยเหนื่อยเรื่องอื่น
ผู้ชายก็ถามเรื่องอะไรบอกเล่าสู่กันฟังได้ไหม
ผู้หญิงบอกถ้าเล่าให้ฟังจะช่วยเหรอคะ

ผู้ชายก็ถามถ่ายไปมาก็เป็นเรื่องรถเหล่านี้แหละฮะ

ทีนี้เธอจะซื้อรถอะไรซื้อไม่ได้เลย

ไปทำสัญญาให้แล้วบอกผู้ชายว่า

วันออกรถค่ะคือตัวเธอไปคนเดียว
พนักงานในโชว์รูมก็ออกรถให้เธอด้วยไง

สุดท้ายผู้ชายถูกหลอกเป็นโหลเลยนะคุณ

เออ ไม่ใช่แค่คนสองคนนะ

แล้วผู้ชายเขาก็ไปเข้าแจ้งความ
ปรากฏว่ากลุ่มผู้ชายเหล่านี้รอว่านางสาวบุษราคำ

จะมาพบพนักงานสอบสวนหรือเปล่า
ปรากฏว่าเมื่อวานเธอได้เดินทางเข้ามาพบ
พนักงานสอบสวนสพเสม็ด
พร้อมให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ดูสิคุณผู้ชมคือพอนักข่าวไปดักรออยู่นะ
ผู้เสียหายจริงก็ไปรอเขามีการนัดหมายไว้

ใช่จนแบบเออดูเธอคงไม่มาแล้วผู้เสียหายกลับไปนะ
แล้วเกือบสามทุ่มเธอลงมาในสภาพที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้
คือปิดหน้าลงมาจากรถเลยแล้วมาพร้อมกับผู้ชายสองคน
นี่ค่ะคือภาพที่เข้าไปในห้องสอบสวน

นักข่าวเราถ่ายภาพตรงนี้มาให้ดูได้
ทางด้านของเธอก็ปฏิเสธ

บอกกับตำรวจว่าเธอไม่ได้ทำ
แต่ทางผู้เสียหายหนุ่มหนึ่งโหล สิบสอง คน
ซึ่งไม่รู้นะว่าไปหลอกใครอีกหรือเปล่า
ผู้เสียหายยืนยันจะดำเนินการให้ถึงที่สุด
ไม่มีการยอมความเด็ดขาดนะครับ

ทั้งฝ่ายหมวยบุษราคำและฝั่งผู้เสียหายซึ่งเป็นกลุ่มผู้ชายนะฮะ
แล้วหมวยเนี่ยเท่าที่รู้นะตอนนี้เนี่ยนะคะ
ไปหลอกใช้ชื่อของผู้ชายเนี่ยดาวน์รถเนี่ยพื้นที่
แล้วก็อำเภอเมืองชนบุรีอีกห้าคัน ค่ะ
บางคนคือพอเขาดาวน์รถให้ผู้ชายนะเขาไม่ได้บอกพ่อด้วยนะ

แต่หมวยเอาไปแล้วไม่ได้ผ่อนค่างวด

พ่อผู้ชายเขาก็รู้เรื่องผู้ชายก็ตามมาที่หมวยต่อเนี่ยค่ะ
ผู้ชายบางคนบอกว่าหลังจากไปทำสัญญาแล้วนะฮะเรื่องรถแล้ว
แล้วทีนี้ติดต่อหมวยก็ไม่ค่อยจะได้
แล้วก็เลิกลาพูดคุยกันไปแต่พวกสัญญามันยังอยู่
ตัวผู้ชายเหล่านี้บางคนมีแฟนใหม่แล้วนะ
แฟนใหม่ก็ต้องมาช่วยเรื่องนี้ เรื่องสัญญารถเรื่องอะไรเนี่ยนะครับ
ทางด้านของสารวัตรสอบสวนสพเสม็ด
ก็ได้แจ้งข้อกล่าวหากับนางสาวบุษราคำ
ข้อหาช่อกงประชาชนและอีกเรื่องคือพรบคอมพิวเตอร์
ในข้อหาหลอกลวงนำข้อความอันเป็นเท็จเข้าสู่คอมพิวเตอร์นะครับ
แล้วก็ผู้ต้องหานะยังคงถูกอายัดตัวไว้ที่สพเสม็ด
เพื่อขยายผลหาผู้ร่วมขบวนการเพิ่มเติม
และจะได้นำตัวผู้ต้องหาส่งฟ้องศาลเพื่อดำเนินการตามกฎหมายนะครับ
ไปดูภูมิหลังของหมวยบุษราคำกันหน่อย
เธอบอกกับผู้ชายหลายคนว่าเธอเป็นพนักงานของธนาคารแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลดอนหัวร่อจังหวัดชมบุรีประมาณ๑ปี
ซึ่งผู้ชายบางคนก็ไปตรวจสอบนะ

ไปเช็คชื่อเลยว่าตกลงแล้วหมวยบุษราคำเคยทำอยู่จริงหรือเปล่า
เขาบอกเคยทำก็เคยทำนะแต่ตอนหลังก็ออกมาแล้วนะฮะ
หลังจากเกิดเรื่องราวการหลอกลวงผู้ชายหลายคน
คือแม่ของหมวยเนี่ยตอนนี้ก็ปิดบ้านแล้วครับเดินทางจากจังหวัดสุรินทร์
คือหมวยเนี่ยจริงๆเป็นคนที่เกิดที่สุรินทร์นะพื้นเพจังหวัดสุรินทร์คุณแม่เดินทางไปพบหมวยที่ชลบุรี เพื่อไปพูดคุยสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ด้านของลุงกับป้าของหมวยก็บอกว่าหมวยเคยแต่งงานกับหนุ่มในหมู่บ้าน
มีลูกด้วยกันหนึ่งคนลูกตอนนี้ก็อายุสี่ขวบแล้ว
แต่ก็เลิกลากันไปกับผู้ชาย
หลังจากหมวยไปทำงานที่ชมบุรีและหลังจากเกิดเรื่องเหล่านี้ขึ้น
ญาติพี่น้องก็พยายามที่จะติดต่อหลานสาวคือหมวยนี่แหละครับ
เพื่อให้มามอบตัวแล้วก็รับผิดรับผิดชอบในสิ่งที่ได้ลงมือกระทำลงไป
แล้วก็ยืนยันว่าช่วงสองปีหลานสาวไม่เคยกลับมาที่บ้านอีกเลย
แล้วก็ไม่เคยเห็นว่าจะเอารถสักคันกลับมาที่บ้าน
แถมตัวหมวยเองตัวหลานสาวเองก็ขับรถไม่เป็น

ทางญาติเชื่อว่าน่าจะมีกลุ่มคนที่อยู่เบื้องหลัง
และใช้หมวยเป็นตัวเชื่อม

เป็นนกต่อเป็นตัวเชื่อมไปหลอกผู้ชาย
ส่วนรถก็ไปอยู่กับคนอื่น